น้องที่เป็นนักเรียนนี่กำลังฉีดกันอยู่เลยไฟเซอร์ซีโนฟาร์มด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ที่ชนบุรีเนี่ยมีครอบครัวหนึ่งเขาบอกว่า
ผู้ที่เป็นผู้นำครอบครัวนะเป็นสามีนะเป็นพ่อของครอบครัวต้องเสียชีวิต
หลังจากไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าฉีดเข็มแรกนะฮะของซิโนฟาร์ม
ญาติญาติอยากให้ช่วยประสานงานเรื่องเงินเยียวยาจากผลข้างเคียง
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูเคสนี้ด้วยครับ
ครอบครัวยากจนแล้วก็มีใบรับรองการฉีดวัคซีน
และใบชนะสูตรศพจากโรงพยาบาลนะครับ
นี่ฮะครอบครัวนี้อยู่ที่ชนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดหนองแช่แว่นที่ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของผู้ที่ไปฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ภรรยาครับนี่ฮะส่วนนี้คือผู้ตายนะครับ
ภรรยาชื่อคุณจันเพ็ญอายุสี่สิบเอ็ดบอกว่าสามีชื่ออัธพงศ์แดงสว่างอายุสี่สิบเจ็ดนะฮะ
เธอบอกว่าสามีทำงานบริษัทเอกชนทางบริษัทให้ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นของซีโนฟาร์ม
ฉีดที่โรงพยาบาลที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีไปฉีดเมื่อหนึ่งตุลาคม
พอกลับมาบ้านเริ่มมีอาการปวดศีรษะเป็นไข้ให้กินยาพาราไปสองเม็ด
จนกระทั่งสามตุลาคมก็คือสองวันหลังฉีดวัคซีนประมาณห้าทุ่ม
ลูกสาวเนี่ย ไปเห็นพ่อเนี่ยนอนลักษณะมีน้ำลายฟูมปากเลย
ลูกก็มาเรียกแม่ให้ไปดูพ่อ ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
สุดท้ายไม่ทันครับสามีเสียชีวิตครับ
เธอบอกว่าสามีไม่ป่วยนะฮะไม่เคยมีอาการป่วยอะไรเลยนะไม่มีโรคประจำตัวด้วย
ก่อนหน้าที่จะไปฉีดวัคซีนร่างกายก็แข็งแรงดี
ตอนนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของสามีให้แน่ชัด
ว่ามันเป็นผลจากการฉีดวัคซีนโควิดหรือเปล่า
ขอให้ทางภาครัฐเนี่ยช่วยเยียวยาให้กับครอบครัวด้วย
เนื่องจากสามีคือเสาหลักของครอบครัว มีลูกกันอยู่สามคน
ลูกสาวคนโตอายุเพิ่งสิบหกยังเรียนอยู่มห้า
คนที่สองกับคนที่สามเนี่ยเป็นผู้ชายซึ่งก็ยังเล็กอยู่เลย
ไม่เห็นเป็นอะไรนะคะ เขาทำมาตั้งเกือบสิบปีแล้วอะค่ะ ก็ไม่เป็นอะไร ปกติธรรมดา
แต่ว่าทางคุณจันเพลก็ไปยื่นเรื่อง

การเยียวยาผลกระทบผลข้างเคียงต่างจากการฉีดวัคซีนอยู่
ยังไม่ต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน

ลูกสาวคนโตเนี่ยเรียนอยู่ม ห้า อายุสิบหกเนี่ยคือเป็นอายุที่อยู่ในช่วงเกณฑ์ของการเข้ารับการฉีดวัคซีนของโรงเรียนละนะก่อนจะเปิดเรียนกันอีกครั้งนะฮะไม่ต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านเนี่ยบอกตอนนี้ก็กลัวๆอยู่นะ คือความจริงลูกสาวต้องไปฉีดเร็วๆเนี้ยก็คุยกับลูกแล้วว่าจะไม่ให้ลูกไปฉีดเธอว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ
แล้วเขาก็มีโรคประจำตัวด้วย คือเขาเป็นไทรอยด์ จ้ะเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ลูกสาวเหรอ ยืนยันว่ายังยังนะครับยังไม่ไปฉีด อ่าใช่ไม่อยากให้ฉีด อ่านี่ฮะแต่ช่วงนี้เนี่ยน้องๆกำลังฉีดกันอยู่ทั่วประเทศเลย ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีใช่ไหมคะ